เช็คกันหน่อยคุณผู้ชมสำหรับใครที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ว่า
แต่ละเดือนจะได้สิทธิ์อะไรบ้างมารอฟังกันนะส่วนผู้สูงอายุที่ยังไม่หมดไฟ
ยังอยากทำงานอยากสร้างอาชีพแต่ว่าขาดเงินขาดเงินทุนเขามีกองทุนให้กู้ยืมด้วย
มาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
ผู้ที่ได้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ครับที่ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว สิบสอง ล้านคน
จะเริ่มใช้จ่ายวันแรก หนึ่ง เมษายนนี้ โดยมีวงเงินถึงเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า บาท
เช็คกันหน่อยซิว่าได้อะไรบ้างและได้กันวันไหน
เริ่มจากวันที่หนึ่งนะคุณผู้ชมหนึ่งเมษาเนี่ยจะได้ค่าซื้อสินค้าสามร้อยบาท
นำไปใช้จ่ายที่ร้านธงฟ้าได้ตั้งแต่ตีห้าถึงห้าทุ่มของทุกวันเลย
แล้วก็จะมีค่าเดินทางระบบขนส่งสาธารณะเดือนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
และได้วงเงินลดส่วนค่าซื้อก๊าซหุงต้มเดือนละร้อยบาทครับ
เงินส่วนนี้ถอนเป็นเงินสดไม่ได้นะ
และจะไปสะสมในเดือนถัดไปก็ไม่ได้ครับ
และในวันที่ สิบแปด ของเดือนครับจะได้ค่าส่วนลดค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน
ส่วนลดค่าน้ำปลาปลาเนี่ยร้อยบาทต่อเดือน
ซึ่งกดเป็นเงินสดได้ครับและสะสมในเดือนถัดไปได้เหมือนกันครับ
ส่วนผู้ถือบัตรที่เป็นคนพิการนะคนวันที่ ยี่สิบสองเนี่ยของทุกเดือน
จะได้เบี้ยพิการเดือนละสองร้อยบาทด้วยครับ
ส่วนเรื่องนี้สำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการจะประกอบอาชีพ
เขามีกองทุนให้กู้ยืมปลอดดอกเบี้ยด้วยนะครับ
โดยกองทุนผู้สูงอายุของกระทรวงการพัฒนาสังคม

เปิดให้ผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป
ได้กู้ยืมไปเป็นทุนประกอบอาชีพ
ถ้ากู้เดี่ยวได้ไม่เกินคนละ สามหมื่น บาท
หรือจะกู้เป็นกลุ่มกลุ่มห้าคนเนี่ยได้วงเงินไม่เกิน หนึ่งแสนบาทครับ
โดยการกู้ยืมทั้งสองประเภทต้องชำระเงินคืนเป็นรายงวด
ภายในระยะเวลาไม่เกินสามปีโดยไม่มีดอกเบี้ย
และต้องมีผู้ค้ำประกันด้วยนะครับ
สามารถจะยื่นกู้ได้ผ่านเว็บไซต์
หรือว่าจะไปติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานพมทุกจังหวัดเลยครับ

จะมีพายุฤดูร้อนและพายุลูกเห็บเกิดขึ้นช่วงสัปดาห์นี้ครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่าระหว่าง ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มีนาคม
ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง
ได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงลาวและทะเลจีนใต้จะแผ่เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มันจะมาปะทะกับอากาศร้อนและร้อนจัดในพื้นที่นี่แหละคุณผู้ชมฮะ
จะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่ง
รวมทั้งอาจจะมีฟ้าผ่าได้ครับ
พื้นที่ที่จะกระทบเนี่ยมีทั้งอีสานกลางตะวันออกรวมไปถึงกรุงเทพและปริมณฑล
กรมอุตุก็เตือนให้ประชาชนในพื้นที่เฝ้าระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ